คุณผู้ชมมีอีกเรื่องที่ต้องมาเตือนกันนะครับ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดน่าตกอกตกใจมาก

เปิดประตูห้องออกมาจะมาที่ห้องรับแขก
ปรากฏเจอชายแปลกหน้ารูปร่างทวม
เอาผ้าคลุมตัวไปหมดเลย
เป็นใครก็ไม่รู้เข้ามาในบ้านแบบนี้
ผู้หญิงคนนี้จะรอดชีวิตจากผู้ชายคนนี้ได้ยังไง

ที่รอดได้เพราะมีญาติมาช่วย

ชายแปลกหน้าคนนี้ทันทีเลย
นี่เป็นจังหวะที่ญาติมาช่วยเหลือเอาไว้แล้วนะฮะ

ว่าชายแปลกหน้าในคนที่โดนชกโดนถีบ

เข้ามาในบ้านคนอื่นเฉยเลย

เหมือนจะเข้าไปในห้องที่เปิดแง้มด้วย
สักพักหนึ่งผู้หญิงที่อยู่ในห้องเดินออกมา

จริงมีเสียงนิดนึงนะได้ยินเป็นใครเป็นใครอะไรอย่างนี้นะ
ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามที่จะแบบหลบเลี่ยง
นี่จังหวะนี้ผู้ชายเอาผ้ามาคลุมหัวเลย
เพื่อไม่เห็นหน้าแล้วดูจังหวะนี้คุณเดินตามอีกต่างหาก
เดินวนเวียนอยู่แบบนี้ทำท่าเหมือนจะขโมยของ
เหตุการณ์นี้โชคดีตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมคุณ
พี่สะพ้ายของน้องผู้หญิงที่เห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ดูภาพวงจรปิดในมือถืออยู่

ทีนี้เห็นแล้วล่ะว่าโหในบ้านมีชายแปลกหน้าคุมผ้าเข้ามาแบบนี้
ก็เลยรีบโทรบอกแฟนนุ่มให้โทรบอกน้องสาว
คือคนที่อยู่ในบ้านนี้ บอกว่าให้ระวัง
แล้วก็พยายามหลบเลี่ยงมันซะนะครับ

คิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นญาติของพี่สะพ้าย

ตอนแรกไม่รู้เหมือนจะออกมาพูดคุยด้วยใช่ไหม
แต่สุดท้ายพอได้รับคำเตือนได้รับคำแจ้งมาจากญาติเนี่ย

ทีนี้ฮะผู้ชายแปลกหน้าคนนี้เดินออกนอกบ้านนะครับ
แล้วญาติญาติเข้ามาถึงบ้านพอดี

ผู้ชายคนนี้อ้างว่ารถน้ำมันหมดพอดี

แล้วก็น้องสาวเนี่ยก็เลยพาคนร้ายออกทางประตูหลังบ้านนะครับ
นี่ฮะพอญาติญาติกลับมาถึง
ช่วยได้ทันคุณนี่มีผู้ชายคนหนึ่งโมโห
บุกเข้ามาในบ้านคนอื่นอย่างนี้ได้ไงกระโดดถีบหลังเลย
ตกรถเลยแล้วก็เข้าไปชกชกนะฮะ

แล้วก็ทีนี้ก็ต้องมีการแจ้งจับนะฮะ
ตำรวจก็ต้องตรวจสอบนะ
ว่าติดยาหรือเปล่าเสพยาหรือเปล่า

จากการตรวจสอบก็ทราบว่าคนร้ายก็คือนายพีชอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำคดีรักทรัพย์
และเคยมีคดีข่มขืนผู้สูงอายุด้วยนะ
แถวด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อปี หกสิบ นะครับ
คราวนี้พอจับกลุ่มได้แล้วแจ้งสามข้อหาแล้วฮะ
ลักทรัพย์ในแขกสถานลักทรัพย์โดยแปลงตัวหรือปลอมตัวเป็นผู้อื่นนะครับ
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเรานะก็ได้พูดคุยกับผู้หญิงคนที่เอาคลิปนี้มาเปิดเผย
ก็คือนางสาวชมพูนุษย์พิมพ์สินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ทีนี้เจ้าของคลิปก็บอกเพิ่มเติมบอกว่าในวันเกิดเหตุ
เธอให้แฟนมาส่งข้าวซึ่งทำงานอยู่ไม่ห่างจากบ้าน
ขณะเดียวกันเธอก็เปิดกล้องวงจรปิดดู
เพื่อดูซิว่าแฟนเอาข้าวมาส่งที่บ้านหรือยัง
มันบังเอิญพอดีที่ได้เห็นภาพนี้
ว่ามีชายแปลกหน้าคลุมผ้าแบบนี้บุกเข้ามาในบ้านนะครับ
เธอก็เลยต้องรีบโทรแจ้งแฟนของเธอแหละ
ให้รีบมาเตือนมาเตือนน้องสาวของเธอที่อยู่ในบ้านนี้นะครับ
แล้วก็เธอยืนยันบอกว่าไม่ได้ทำคลิปนี้เพื่อสร้างคอนเทนต์หรือสร้างกระแสนะ
เพราะมีคนแสดงความคิดเห็นบอกที่ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้ที่ออกมา
แล้วเหมือนมีการคุยกับโจรด้วย
รู้ชื่อรู้อะไรกันนี่เอ๊ะเป็นญาติกันหรือเปล่าสร้างคอนเทนต์หรือเปล่า
แต่ว่าคนที่เอาคลิปมาโพสต์คือคุณชมพูนุษย์บอกว่า
ไม่ได้สร้างคอนเทนต์ไม่ได้ต้องการยอดไลค์เลย
เอามาเตือนเพื่อให้ทุกบ้านระมัดระวัง
โดยเฉพาะคนที่อยู่บ้านคนเดียวขอให้ปิดล็อกอะไรให้แน่นหนาเลย
เพราะไม่รู้ว่าจังหวะไหนที่คนร้ายจะย่องเงียบเข้ามา
คุณดูสิผู้ชายก็ตัวใหญ่ด้วยนะ
ผู้หญิงก็ตัวเล็กนิดเดียวนะฮะ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ